ยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการชุมนุมที่บริเวณหน้าศาลหลักเมือง
หลังมีการอ่านแถลงการของกลุ่มคณะราษดรแล้วก็ประกาศยุติการชุมนุม
บรรยากาศตอนนี้นะครับให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการหยอดจดหมาย
บริเวณตู้ใบสนีที่ตั้งอยู่ด้านในจุดตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมกลุ่มมวลชนจะมีการตั้งจดหมาย
บริเวณตู้ใบสนีสี่ตู้เสร็จแล้วก็จะเดินออกจากบริเวณตรงนี้นะครับ
ขณะเดียวกันกลุ่มมวลชนก็มีการนะฮะยังอยู่ตรงนี้กันแล้วก็มีทางถ่ายรูป
กับทางตำรวจ ซึ่งตำรวจก็ยังคงตึงกำลังอยู่บริเวณจุดตรงนี้นะครับ
ขณะเดียวกันมวลชนก็เดี๋ยวมีการสัมภาษณ์ของน้องมายด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราจะไป ลองฟังการสัมภาษณ์ ของ น้องมายกันหน่อยนะครับ
หนูคิดว่าทิ้งไว้เจ้าหน้าที่คงไม่ถึงกับขนาดมาเข็นให้เราอะนะคะ
หนูก็เลยคิดว่าเราอาจจะต้องรวบรวมให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็จะได้ส่งทีเดียวค่ะ
มาในวงเจรจาเมื่อกี้มายได้อยู่ตรงจุดนั้นด้วยไหมครับ
หนูไม่ได้อยู่ในวงเจรจาเมื่อกี้ด้วยค่ะเลยอาจจะไม่ค่อยทราบถึง
ถึงรายละเอียดในการเจรจาสักเท่าไหร่ค่ะ
ตกลงมีความพยายามในการจะเจรจากันเกิดขึ้นไหมคะ
หนูว่าทางเจ้าหน้าที่ก็คงมีความพยายามในการอยากจะเจรจาอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะณตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ประชาชนทุกคนออกมาอย่างพร้อมเพียงกันแล้ว
แล้วก็ เสียงของประชาชนทุกคนเนี่ยดังเท่ากันนะคะ
เพราะฉะนั้นหากรัฐบาลอยากจะเจรจาจริงก็ช่วยเจรจาให้ครบทุกคนด้วยค่ะ
เมื่อเมื่อสักครู่นี้ค่ะในช่วงของการเจรจากันทางทีมแกนนำทางทีม
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยตั้งใจจะไปถึงตรงจุดไหนแล้วยังไงสุดท้ายมาจบกันที่ตรงนี้ค่ะ
ก็จริงเราจะเข้าไปให้ใกล้ให้ใกล้ให้ได้มากที่สุดนะคะ
ให้ใกล้ชิดกับสถาบันของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ถูกทั้งสกัดกั้นด้วยการฉีดน้ำนะคะ
ด้วยการที่มีรั้วรวดหนามนะคะมีแบรีเออร์ขวางกั้นนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดควบคุมฝุงชนนะคะ
ยืนกั้นเป็นแนวไว้ด้วยนะคะคือเราถูกขัดขวางหลายทางมาก
เราเลยไม่สามารถที่จะไปถึงในที่ที่เราคิดไว้ได้นะคะ
แต่ว่าถึงได้เท่านี้หนูคิดว่าเราก็ประสบผลสำเร็จแล้วค่ะ
ครับมายมองว่ายังไงครับการที่เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำแรงดันสูงใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
หนูได้ยินมาว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาทำลั่น
หนูไม่มั่นใจว่าลั่นจริงหรือเปล่านะคะ
หากถ้าเกิดการลั่นจริงแล้วลั่นจนเปียกขนาดนี้เนี่ย
หนูว่าเจ้าหน้าที่คงจะต้องไปเช็คอุปกรณ์ของตัวเองกันใหม่หน่อยนะคะ
เพราะว่าอยู่ดีจะมาสุ่มสี่สุ่มห้าลั่นใส่ผู้ชุมนุมอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ออกมาแสดงจุดยืนเนี่ยอย่างบริสุทธิ์ใจและด้วยสันติเนี่ยหนูมองว่ามันไม่ถูกต้องค่ะการฉีดน้ำเนี่ย
หนูว่าเก็บเอาเวลาฉีดน้ำเนี่ยเอาไปเดินตามข้อเรียกร้องของประชาชนดีกว่านะคะไม่จำเป็นจะต้องมาฉีดน้ำให้เสียเวลาเสียทรัพ
กันเล่นๆนะคะ ครับแล้วนี้ทางผู้ชุมนุมจะมีท่าทียังไงต่อถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้กับผู้ชุมนุมนะครับฉีดน้ำใส่ จะมีการแบบยกระดับอะไรขึ้นอีกไหมจะมาเป็น ก็
ครั้งที่ประชาชนเริ่มเห็นการ การกระทำที่ไม่เหมาะสมการกระทำที่ไม่สมควรของรัฐบาลของเจ้าหน้าที่ในการกระทำกับผู้ชุมนุมเนี่ยนะคะ
หนูเชื่อว่าหลายคนจดจำประชาชนหลายคนจดจำแน่นอนแล้วก็
เราจะยังคงจับตาดูการทำงานของรัฐบาลต่อไปเรื่อยและหากรัฐบาลยังไม่หยุดคุกคามประชาชน
ยังไม่หยุดที่จะใช้ความรุนแรงกับประชาชนหนูเชื่อว่าเราคงได้เห็นกับพลังของประชาชนอีกล็อตหนึ่งอะค่ะ
หลังจากนี้นะคะวันนี้จบแล้วภารกิจที่จะขับเคลื่อนยกระดับชุมนุมหรือจะชุมนุมกันต่อเนี่ย
เกิดขึ้นในรูปแบบไหนอย่างไรยังจะมีอยู่ต่อไหมคะ?
หนูคิดว่าการชุมนุมยังมีต่อไปเรื่อยๆจนกว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาจะลาออกค่ะ ถ้าเกิดหลังจากนี้ค่ะไม่มี feedback กลับมา
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศอีกจุดหนึ่งนะครับให้ดูด้านบริเวณรถตู้นะครับ
รถตู้ของกลุ่มของตำรวจเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ว่ารถตู้มีการจอดไว้บริเวณเจ็ดคันเป็นแนวยาวนะครับ
ตอนนี้ได้มีการนำรถตู้ทั้งหมดเนี่ยนะครับออกมาโดยการดันของทางแกนนำเอง
ของกลุ่มผู้ชุมนุมเองดันรถตู้เพื่อที่จะเปิดทางให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามา
บรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็มีการเปิดเพลง
สนุกสนานด้วยนะครับแล้วก็รถตำรวจตอนนี้ก็มีการเขยิบเข้ามาพื้นที่
ก็จะมีความเสียหายเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามีการดันรถมีการเขียนป้ายติดไว้
มีการขีดเขียนบนรถตู้ด้วยขณะเดียวกันก็มีการถือป้ายขนาดใหญ่สีขาว
อยู่บริเวณหน้าสารดีกาด้วยนะครับ ส่วนบรรยากาศวันนี้ก็ถือได้ว่าประกาศยุติการชุมนุม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณหน้าสารดีกา
ตอนนี้มวลชนก็เริ่มทยอยเดินทางกลับบ้านกันแล้วและนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าศาลฎีกาครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะอย่างที่คุณศักดิ์สิทธิ์รายงานนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการประกาศยุติแล้วก็ทยอยเดินทางกลับกันแล้วนะคะ
มีอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ผู้สื่อข่าวเราอยู่ตรงนั้นนะครับคุณภูริพัฒน์บุญนิน
จะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับคุณภูริพัฒน์ครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่เวลาประมาณห้าโมงครึ่งที่กลุ่มราศดรนั้น
มาที่ถนนราชดำเนินในนะครับ
ล่าสุดนั้นแก่นนำประกาศยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อย

ภาพที่เกิดขึ้นด้านหลังของผมคุณผู้ชมครับ
ผมจะพาไปดูกิจกรรมที่เกิดขึ้นณขณะนี้
ตอนนี้มีการส่งจดหมายที่เขียนโดยลายมือที่เป็นคณะราษดรนั้น
ไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของตัวเองนั้นไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นบริเวณจุดนี้
ซึ่งจุดที่ตำรวจยอมให้มีการจัดกิจกรรมอยู่บริเวณถนนหน้าหับเผยนะครับ
ซึ่งเป็นบริเวณรั้วสุดท้ายของสารดีกา
โดยตำรวจนั้นไม่อนุญาตให้ลำพื้นที่ไปบริเวณด้านข้างแล้ว
โดยณตอนนี้กลุ่มมวลชนนั้นยังคงอยู่ระหว่างการส่งจดหมายที่เกิดขึ้น
ให้กับปรายศนีย์ที่อยู่บริเวณจุดนี้ที่จะส่งไปสู่สำนักพระราชวังนะครับ
เหนือจากกลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านขวามือคุณผู้ชมครับ

โดยซ้ายมือนั้นยังมีกลุ่มตำรวจ
ซึ่งเป็นตำรวจควบคุมฝูงชนของตำรวจภูทรจังหวัดสงขลากองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
ที่มายืนคอยรักษาการอยู่บริเวณจุดนี้ที่มาตั้งแถวอยู่บริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับ
ส่วนด้านหลังนั้นยังเป็นชุดควบคุมฝุงชนของหน่วยงานอื่น
ซึ่งตรงอามแขนก็เป็นชุดควบคุมฝุงชนของตำรวจนครบานนะครับ

นอกเหนือจากตำรวจภูทรภาคแปดขออภัยครับตำรวจภูทรภาคเก้านะฮะ

รถน้ำทั้งสองทั้งสามคันยังคงมาจอดอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
โดยด้านหลังของรถน้ำก็เป็นกำลังตำรวจที่อยู่ระหว่างการพักคอยอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
ซึ่งถึงแม้ว่าทางแกนนำนั้นจะประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
เพื่อที่จะไม่ให้กลุ่มมวลชนที่เหลือนั้นลุกล้ำเข้าไปบริเวณด้านในนะครับ
ซึ่งผิดกฎหมายตามกฎหมายการชุมนุมที่ห้ามชุมนุมในเขตพระราชวัง
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนั่นเองนะครับ
แกนนำที่ขึ้นขออภัยครับแกนนำที่ คอยปราศัยในวันนี้ก็คือนางสาวสุวรรณาตานเหล็กนะครับ
ซึ่งเป็นแก่นนำกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนาประชาธิปไตย
ซึ่งคอยพูดคุยอยู่บริเวณด้านบนของรถที่เครื่องขยายเสียงนะฮะ
หลังจากนั้นเป็นการส่งสัญญาณผ่านบลูทูธมาที่รถเครื่องขยายเสียง
ซึ่งเป็นรถซาเล้งจำนวน สองถึงสาม คันที่จะกระจายไปสู่ผู้ชุมนุมนั่นเองนะครับ
ณตอนนี้สถานการณ์ณตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าค่อนข้างอยู่ในความสงบเรียบร้อยนะครับ
ไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงใดเกิดขึ้นเพราะหลังจากนี้ทั้งที่ทั้งหมดที่ส่งจดหมายอยู่ตู้ปริศนีย์ทั้งสี่ตู้นี้แล้ว
ทั้งหมดนั้นก็ทางแก่นนำประกาศบอกว่าให้เดินทางกลับภายในคืนนี้ทันทีนั่นเองนะครับ
ซึ่งแต่ละจุดนั้นก็ยังคงมีการทำกิจกรรมอยู่บริเวณพื้นที่นี้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
แต่บริเวณด้านในของท้องสนามหลวงนั้นคุณผู้ชมครับ บริเวณเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบริเวณด้านในของท้องสนามหลวงนะครับณตอนนี้บริเวณด้านในนั้นไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปในบริเวณด้านในนะครับ
นี่ฮะ คุณผู้ชมครับนี่ก็คือแนวของแนวของตำรวจเป็น กองบังคับการตำรวจนครบาลสี่ของบชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้นะครับ
คุณผู้ชมครับบริเวณด้านในผมจะพาเข้าไปดูบริเวณด้านในตรงนู้นครับ
มีทางกลุ่มของทหารที่ใส่สวมใส่เสื้อสีเหลืองอยู่บริเวณพื้นที่เต็มพื้นที่ของท้องสนามหลวงด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งนอกเหนือจากบริเวณพื้นที่ด้านในของท้องสนามหลวงแล้ว
ตำรวจควบชุดควบคุมฝุงชนของกองประชาการตำรวจนครบานก็อยู่บริเวณจุดนี้ด้วย
คุณผู้ชมครับด้านในนั้นเป็นส่วนของทหารของตำรวจที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองมานั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับบริเวณจุดนี้ บริเวณจุดนี้ด้านหลังของผมเป็นทางกลุ่มแกนนำที่อยู่ระหว่างการแถลงข่าวนะครับ
ซึ่งเป็นนางสาวมายพัสรวรีที่อยู่ระหว่างการแถลงข่าวอยู่
หากมีความคืบหน้าผมจะรายงานกลับไป
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนราชดำเนินในครับ
ขอบคุณครับคุณภูริพัฒน์ครับก็ล่าสุดจากสนามหลวงนะฮะมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์กันเรียบร้อยแล้วนะขณะนี้นะครับ นะคะ